เก็บตัวฝึกซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อย
ปีนี้นะครับก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ให้ได้หลังจากที่รอคอยมานานถึง เก้า ปีเต็มครับ
ครั้งที่ สี่สิบสี่ ได้นำโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เรียกนักเตะจำนวน ยี่สิบสาม คนครับ
มารายงานตัวที่โรงแรมดุสิทธานีในช่วงสายที่ผ่านมา
ซึ่งก็ขาดเพียงแค่นรบดินวีรวัฒโนดมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
และอดิษรพรมรักของ บี ซี เทโร
ศาสนาที่จะตามมาสมทบในช่วงเย็นนะครับ

กล่าวว่าในชีวิตของนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ถือว่ายังไม่สามารถประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์แบบได้
ดังนั้นในปีนี้จึงตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์มาครองให้ได้

ครั้งสุดท้ายที่เราทำได้ก็คือในปี สองพันห้าร้อย
ครั้งนั้นไทยชนะอีรักษ์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
มาครั้งนี้ก็จะเจอกับทีมที่แข็งแกร่งครับ
แน่นอนก็คือเป้าหมายของเราต้องการเป็นแชมป์นะครับ
แต่ที่บอกว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายนะครับ
เพราะว่าสามทีมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างหิน นะครับ
แต่เราเชื่อว่าถ้าเราร่วมไม้ร่วมมือกัน
แล้วก็ลงไปนะครับ ทุกคนช่วยกันนะครับ
คิดว่าแผนของเรา ก็น่าจะสู้ได้
ของทีมชาติไทยในชุดนี้ทั้งหมดที่จะเป็นแคนดิเดต
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชีย
โดยจะส่งรายชื่อให้กับสถานทูตทำวีซ่าภายในเดือนมิถุนายน
ในเกมที่จะต้องออกไปเยือนสามในสี่เกมที่กล่าวมา
จากนี้ยังได้เสริมรายชื่อนักเตะอีกเจ็ดรายที่มีอาการบาดเจ็บ
ทั้งสุธินันพุกหอมกรวิทนามวิเศษปกเกล้าอานันต์รวมถึงชาริลชัปปุย
เพื่อเป็นตัวเลือกก่อนที่จะแข่งขันการแข่งขันนั้นจะเริ่มขึ้นนะครับ
ในส่วนของทีมชาติซีเรียนะครับคู่แข่งในนัดแรกของทีมชาติไทย
ซึ่งก็ซิโก้นั้นได้กล่าวว่าจะถือว่าเป็นโอกาสดีในการศึกษาฟอร์มของทีมซีเรียและญี่ปุ่นไปในตัว
พูดแบบนี้เพราะว่าซีเรียเองเคยเป็นคู่แข่งของทีมชาติญี่ปุ่นในรอบที่แล้ว
รับว่าภูมิใจที่ได้มีโอกาสติดทีมชาติ
ซึ่งก็หากมีโอกาสลงสนามก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับ
ก็ดีใจเสมอพี่ผมเคยบอกมาหลายครั้งแล้วว่า
ไม่ว่าจะเป็นแบบ ยี่สิบสาม คนแรกหรือว่าเรียกมาเสริมเรียกมาซ้อม สรุปว่า ตัดปะ

คือผมแบบดีใจครับที่ได้เข้ามา ในนามทีมชาติเสมอ
เพราะผมรู้ว่าการเรียกตัวเข้ามาเสริมคืออาจจะไม่ได้เป็นอยู่ในตัวจริง
แต่ผมรู้ว่า ทุกคนมีโอกาส ได้ลงเล่นอยู่แล้วก็คือ
อย่างแรกก็คือผมก็อยากจะให้ทีมได้แชมป์ก่อน
คือได้ลงหรือไม่ลงผมก็มองไปอีกอย่างหนึ่งคืออย่างแรกผมรู้ว่าผมมาเข้ามาก็พยายามช่วยทีมให้ให้ให้ทำหน้าที่ดีที่สุด ขณะที่ในช่วงเย็นนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยไม่มีโปรแกรมฝึกซ้อมซิโก้จึงให้ลูกทีมนั้นลงสระเพื่อผ่อนคลาย
กล้ามเนื้อจากเกมไทยลีกเมื่อวาน โดยในช่วงของการลงสนามครับก็มี สอง นักเตะอย่างนฤบดินทร์และอดิศรตามมาสมทบพอดีนะครับ ก่อนที่ในช่วงค่ำครับไทยรัฐทีวีได้ร่วมกับโรงแรมดุสิตธานีจัดงานเลี้ยงต้อนรับให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทย โดยภายในงานนะครับก็ได้รับเกียรติจากนายธนาทุมมานนท์เจ้าหน้าที่บริหารสายงานเทคโนโลยีสารสนเทศและวิศวกรรมออกอากาศ
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีรวมไปถึงนายชัดชัยตะวันทรงเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีโดยมีเหล่านักกีฬาทั้ง ยี่สิบสาม คน
และสตาร์ฟโค้ชร่วมงานในครั้งนี้โดยนางสุกัญญาจันชู
ผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมดุสิทธานีนะครับเปิดเผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติ
ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักกีฬาทีมชาติไทย
ซึ่งทางโรงแรมดุสิทธานีจะอำนวยความสะดวก
ให้กับนักกีฬาและสตาร์ฟโค้ชในทุกด้าน
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะทางไทยรัฐทีวี
ที่เลือกเราซึ่งเป็นโรงแรมไทยนะคะต้อนรับนักกีฬาไทย
จริงแล้วก็เรารู้สึกอย่างที่เรียนนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานในครั้งนี้ แล้วก็หวังว่านักกีฬาทุกคนคงจะประทับใจ ขณะที่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสนะครับในฐานะผู้
แล้วก็หวังว่านักกีฬาทุกคนคงจะประทับใจ
ในรอบรองชนะเลิศวันที่สามมิถุนายนครับ

และจอแดนพบกับสหรัฐอารับเอมิเรต
ผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ห้ามิถุนายน

ทั้งนี้ทั้งนั้นขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ

คว้าแชมป์ให้ได้ด้วยการติดแฮชแท็ก
แชมป์เพื่อพ่อผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์
หรือว่าอินสตราแกรมได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ